ทุกผู้ชมครับที่อุทัยธานีที่คุณตาท่านหนึ่งเขาตามหาหลานชายอายุสี่ขวบ
บอกว่าโอ้โหแม่เนี่ยลูกสาวของตาเนี่ยเขาพาไปกลัวว่าจะพาไปขายเหมือนกับหลานคนแรก
หากันอยู่หลายวันล่าสุดเจอตัวแล้วนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะไปอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ดีใจไหมครับลุง ดีใจไหมฮะ ครับผม อืม ดีใจครับดีใจ ที่เจอหลาน ดีนะฮะคนแต่ว่า
นี่ฮะคุณตาบุญเรียนนี่เจอหลานชายแล้วจุกนี่น้องจุกอายุสี่ขวบครับท่านผู้ชมครับ
คุณตาบุญเรียนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะฮะ หอมเลยนี่ฮะกอดใหญ่เลยนะครับ ตำรวจสภสองพี่น้องสุพรรณบุรี
ตามตัวให้จนเจอนะครับทุกผู้ชมครับ ตาก็ดูหลานชายใหญ่เลยบอกโอ้โหเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงร่างกายปลอดภัยดีไหมปลอดภัยดีนะฮะ
ก็มีตรงศีรษะเนี่ยน้องจุกตัดผมใหม่โกนทั้งหัวนะแต่จุกกลมยังอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงกลางศีรษะนะฮะท่านผู้ชมถ้าจำได้เนี่ยคุณตาบุญเรียนเนี่ยถึงขั้นร้องห่มร้องไห้นะฮะ
ตอนที่ตามหาหลานชายนะครับหาอยู่แปดวันนะฮะลูกสาวอายุสี่สิบสามวันที่คุณตาโพสต์หาหลานชายนี่นะฮะ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวท คุณตาบุญเรียนบอกว่าลูกสาวเนี่ยพาหลานขี่จักรยานยนต์หนีออกจากบ้านไป
กลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะเอาหลานชายเนี่ยไปขายอีกเพราะเคยมีหลานคนแรกเนี่ยลูกเนี่ยเอาไปขายมาแล้ว
แล้วนี่เป็นไทม์ไลน์ช่วงตามหานะครับยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดกันยาพบว่า ทางแม่ของเด็กเนี่ย
แล้วก็ตัวน้องจุกเขาอยู่ที่อุทัยธานีนี่แหละนะครับพื้นที่บ้านเกิดนะครับ
ไปอยู่แถวร้านอาหารที่อำเภอหนองฉางจากนั้นนั่งรถไปที่นครสวรรค์
ในช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยานะถึงขั้นตระเวนไปขอบวชชีตามวัดนะฮะสำหรับแม่ของเด็ก
แต่ไม่มีวัดไหนเขารับนะฮะก็นั่งรถโดยสารต่อมาที่สุพรรณบุรี
มาอยู่สุพรรณนี่สามวันจนเมื่อวานนี้นะครับมีคนเข้าไปเห็นแล้วเขาจำได้
ว่าเป็นเอ๊ะเป็นแม่กับเด็กที่ทางตาเขาตามหาอยู่นี่นะไปนั่งอยู่ที่สาราเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะครับ
เขาก็เลยไปบอกตำรวจตำรวจก็มาตรวจสอบนะฮะเพราะว่าคือน้องจุกจริงๆนะครับที่ตาเขาตามหานะฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยวันนี้ก็พาน้องจุกแล้วก็แม่
มาที่สพห้วยคดที่อุทัยธานีนะครับ ก็ให้สหวิชาชีพเนี่ยมาสอบปากคำร่วมกับตำรวจนะครับ
คือแม่เนี่ยบอกว่าที่ต้องพาลูกชายออกมาเพราะว่าถูกพ่อก็คือตาของเด็กทุบตีนะ
เลยต้องพาเนี่ยหนีมาอยากจะเลี้ยงลูกเองแต่ตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าทางแม่ของเด็กก็ดูเหมือนกับ
เลื่อนลอยหน่อย อาจจะทานยาไม่ครบตามที่หมอบอกอะไรหรือเปล่าแต่น้องจุกก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ร่าเริงสดใส ซุกซนตามภาษาเด็กนี่วิ่งเล่นทั่วสถานีตำรวจเลยนะ บอกกับนักข่าวด้วยนะ
บอกตาใจดีใจดีมากรักตามากอยากอยู่กับตา
คุณตาบุญเรียนเองนี่วันนี้ก็มาเฝ้าน้องจุกอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้เอาอาหารเอาขนมมาให้หลานด้วย
บอกดีใจมากได้เจอหลานชายนะหลานกลับมาสู่อ้อมกอดของตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยตีหลานไม่เคยทำร้ายหลานเหมือนกับที่ลูกสาวบอกนะครับ
แต่รักหลานมากรักเหมือนลูกเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวจะพาหลานไปเลี้ยงเองนะ
เพราะว่ากลัวว่าลูกสาวจะพาหลานหนีไปอีก
ส่วนเรื่องของลูกสาวเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและศูนย์คุ้มครอง
จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็นักจิตวิทยาด้วยนะครับ
จะมาคุยกับคุณตานะแล้วก็ดูอาการของแม่ของเด็กด้วย
แล้วก็ดูเรื่องของน้องจุกด้วยว่าจะช่วยเหลืออะไรกันยังไง
อาจจะต้องพาทางลูกสาวของคุณตาเนี่ยไปโรงพยาบาลก่อน